ตลอดข่าวอาทิตย์นี้จะย้อนอดีตไปดูตำรวจในยุคพศ
สุดทึ่งเมื่อซุปตาดาราฮอลลีวูดมาขายลูกชิ้นทอดที่สุรินทร์
ตลอนหาเรื่องกับชุมชนที่ขึ้นชื่อเรื่องขนมเปี๊ยะและขนมไหว้พระจันทร์กับรสชาติที่ท้าให้คุณลอง
เต็มอิ่มกับสุดยอดเมนูเด็ดๆเหมือนเช่นเคย
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา